เขารวมชุดขายเนี่ยเกินครึ่งนะคะ
คือร้อยละหกสิบเขารวมชุดขาย
ก็จะมีรวมชุดเป็นสองใบสามใบห้าใบสิบใบ
แต่ที่นิยมก็คือห้าใบ
แล้วราคามันก็ไม่ใช่แปดสิบต่อใบแล้วอะ
มันเป็นร้อยร้อยสิบร้อยยี่สิบบางทีร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบก็มีถ้าเป็นเลขเด็ด

แม่ค้ารายย่อยเขาจะเลือกแต่เลขดี
ใช่เลขเด็ดเลขดังอย่างนี้ค่ะ
เราอยากได้เลขวันเกิดเราสักใบหนึ่ง

ทีนี้เนี่ยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็เลยบอกว่า

เดี๋ยวขอทำประชาพิจารณ์ก่อนสามเดือน

ครึ่งปีหลังก็น่าจะเห็นสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขายรวมชุดเองนะ
แต่เขาไม่ได้บอกว่าเขาจะขายแปดสิบนะคุณภาคภูมิ
เขาบอกว่าจะกำหนดราคาให้ใกล้เคียงกับ แปดสิบ บาทมากที่สุด

เพราะว่าเป็นราคาที่เขาต้องให้ยี่ปั๊วไง

เพราะฉะนั้นยี่ปั๊วไปขายอีกทีนึงไปปล่อยต่อเนี่ย

เพราะทุกวันนี้ที่สลากกินแบ่งรัฐบาล
ราคาตั้งต้นจากกองสลากที่ปล่อยไปให้ยี่ปั๊วเนี่ย

เรื่องนี้นะคะได้รับการเปิดเผยจากโฆษกคณะกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
บอกว่าที่ประชุมคณะกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
มีมติเห็นชอบให้สำนักงานสลาก
ทำสลากรวมชุดออกมาขายเองซะเลยค่ะ
แก้ไขปัญหาราคาสลากที่ขายกันเกินราคาอยู่ในตอนนี้นะคะ
แล้วก็ตอนนี้ความต้องการของการซื้อสลากแบบรวมชุดมันมีเยอะจริง

ใบ๓ใบ๕ใบ๑๐ใบก็มี

ว่าจะได้ข้อสรุปในช่วงเดือนมิถุนายน
แล้วก็จะออกสลากรวมชุดได้ภายในสิ้นปีนี้ล่ะค่ะ

กระจายสลากกินแบ่งไปในกลุ่มใดอย่างไร
เช่น กลุ่มที่เป็นร้านค้าประจำ
ที่อ้างอิงสถานที่ได้ที่เป็นสลากชุดนะครับ
หรือจะเป็นกลุ่มที่เป็นองค์กรการกุศลเท่านั้น
ที่เป็นระบบโควต้าที่ตามตัวได้ง่าย

โดยคณะกรรมการนั้นบอกว่าต้องกลั่นกรองให้ละเอียด
เพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่มีผลกระทบโดยในวงกว้าง
ค่ะมันก็จะมีรายละเอียดยิบย่อย

หัวข้อที่จะไปถามของประชาพิจารณ์ด้วยว่า
อยากให้สลากรวมชุดไปขายอยู่ที่ไหน

นอกจากการถามเรื่องพวกนี้แล้วเนี่ย
จะไปถามทั้งกลุ่มผู้ซื้อกลุ่มผู้ขาย
แล้วก็องค์กรอิสระที่ไม่แสวงหากำไรว่าเขาเห็นด้วยไหม

ปัจจุบันนี้แผงขายต่างเขามีสัดส่วน
การขายสลากแบบรวมชุดอยู่ที่ร้อยละหกสิบนะคะ คือเกินครึ่งอะเขารวมชุดกันไว้หมดแล้ว หายากมากจริงๆใบเดียวเนี่ยแปดสิบพอรวมชุดก็โอ้โหร้อยหนึ่งขึ้นไปอะค่ะ ครับ ใบเดียวนี่หายากมาก
นิยมมากสุดก็คือรวมชุดห้าใบ
เฉลี่ยก็อยู่ที่ร้อยหนึ่งถึงร้อยยี่สิบอย่างที่เห็นหน้าจอตอนนี้นะคะ
ก็เฉลี่ยราคาไปโอ้โห๑เจ็ดสิบก็มีนะพอรวมยี่สิบใบรวมเยอะอย่างนี้ค่ะ

สลากแบบรวมชุดเนี่ยจะดำเนินการภายใต้โคต้าพิมพ์สลาก แปดสิบ ล้านฉบับนะคะ

กำหนดราคาใกล้เคียงกับ แปดสิบ บาทมากที่สุด
ส่วนรูปแบบสลากรวมชุดยังไม่มีรายละเอียดแบบชัดเจนค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องหาแนวทางป้องกัน
ไม่ให้ยี่ปั๊วผู้ค้ารายย่อยนำสลากรวมชุดไปรวมชุดขายอีก
นึกออกไหมรวมแล้วรวมอีกจริง
เอาสลากรวมชุดมารวมชุดขายอีกเหรอ?

สำนักงานเขามีเทคนิคการพิมพ์สลากที่ไม่สามารถนำไปรวมชุดได้ง่ายค่ะ
แต่เขาไม่บอกว่าจะดำเนินการยังไงเดี๋ยวต้องฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เกี่ยวข้องก่อน
มุมมองของพ่อค้าขายสลากผู้ซื้อก็เห็นด้วยนะคะที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐ
จะรวมชุดซะเองจะได้ขายและซื้อในราคาที่ถูกลงค่ะ ครับ ผมอยากฝากไปทางสำนักงานสลากนิดนึงว่าจะจัดสรรยังไงให้ทางอย่างเนี้ย
อย่างผมขายในปริมาณ
ปริมาณหนึ่งเนี่ยทำให้ผมได้ในปริมาณที่ผมต้องการ
เพราะว่าถ้าหากไม่ได้ในปริมาณที่ต้องการเนี่ย
มันก็หมายความว่าก็ต้องไปซื้อหาซื้อเข้ามาเติมตรงนั้น
ซึ่งมันก็จะทำให้ราคาไม่ได้อยู่ในราคาที่ทางสำนักงานสลากควบคุม
ความรู้สึกของผมนะครับผมก็คิดว่ามันน่าจะดีกับประชาชนทั่วไป
เพราะว่าหนึ่งมันถูกใช่ไหมครับสองเนี่ยเขาจะได้มีเลขหลายตัว
แล้วซื้อชุดหนึ่งก็สองใบขึ้นก็น่าจะโอเคแต่สิบห้าใบอย่างนี้ผมว่ามันเยอะไป
สำหรับคนยากจนหรือว่าคนฐานะที่ไม่ค่อยมีตังค์
เพราะบางทีรวมชุดสิบห้าใบอย่างนี้คุณภาคภูมิยี่สิบใบอย่างนี้
คือมันก็ต้องเป็นเงินเยอะเวลาจะซื้อที
คือสิบใบนี่ก็ต้องซื้อแปดร้อยถ้าราคาตามหน้าสลากนะ
แล้วมันไม่ตามหน้าสลากอยู่แล้วเวลารวมชุดนะคะ
แต่คนขายสลากินแบ่งรัฐบาลรายย่อยเนี่ยเขาก็บอกว่าปัญหาก็คือคุณต้องกระจายให้ทั่วถึง
งั้นก็ไปตกอยู่ที่ยี่ปั๊วยี่ปั๊วรับมาแบบรวมชุดจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็มาขายแพงอยู่ดีอืมคนขายเนี่ยเขาก็ต้องขายราคาสูงไปอีกอยู่ดีอย่างเงี้ย
คือทุกวันนี้รวมชุดเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ารวมมาจากยี่ปั๊ว
หรือว่าผู้ค้ารายย่อยรวมเองท่านที่เป็นผู้ค้าหรือว่าท่านที่ทราบข้อมูลบอกเราก็ได้นะครับ
เพราะถ้าตามที่ผู้ค้ารายย่อยเขาเป็นห่วงเนี่ย
นั่นก็คือว่ากองสลากคุณรวมชุดแต่พอมาถึงมือยี่ปั๊ว
ี่ปั๊วก็ขายแพงจากรวมชุดอยู่แล้วนี่แหละ

มันก็ยิ่งไปแพงใหญ่ที่ผู้ค้ารายย่อย

เขาฟ้องกันก็วุ่นวายพออยู่แล้วอย่าให้
เราอีกคู่หนึ่งเลยเผื่อถูกรางวัลที่หนึ่ง